ก็ไม่ตุก ส
นับสนุนโดยปีใหม่นี้ให้กันด้วยใจให้กันด้วยแบรนด์
เอางั้นงั้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ ครับ
ตัวเลขเหล่านี้มีผลอะไรกับชีวิตของเราบ้างฮะ
ครับในมุมของ สอง ห้าห้า เก้า เนี่ยนะครับความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ห้า เก้า ครับ
ปีหน้าเนี่ยผมมองว่าเป็นปีที่ดีนะครับ
หลายๆอย่างมันจะเริ่มกลับมาหรือฟื้นตัวได้ดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุม เศรษฐกิจเอ่ย นะครับ เศรษฐกิจอะไรจะดี ขึ้นไหม เออ

ก็จะสามารถมีการเติบโตได้ดีนะครับ อืม
แต่ว่าในช่วงกลางปีเนี่ยอาจจะมีการผกผันอะไรบางอย่าง

อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจอะไรที่แบบ
ฮวบลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาได้ดีเหมือนเดิม

อืม เห็นเขาฮิตกันจังที่ เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์เพื่อเป็นมงคลจำเป็นไหม อ่า ครับ จ
จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเลขเนี่ยนะครับ
มันก็เป็นเทรนด์อย่างที่บอกไปช่วง สองถึงสาม ปีเนี่ยโหคนเปลี่ยนกันเยอะ

ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ คนที่เข้ามาถามแล้วรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนไหม
ในมุมผม เองเนี่ยผมมองว่าถ้าความต้องการของคุณเองเนี่ย อืม
ไม่ได้ตรงกับเบอร์ที่คุณใช้อยู่นะครับ
ผมก็แนะนำว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขหรือเปลี่ยนเบอร์
หรือไม่เปลี่ยนก็ใช้ตัวเลขอย่างที่ผมบอกรอบตัวเรา
หรือ เปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันได้ทั้งหมดครับเข็ม กงเข็มกลัดไป

อย่างเช่น อาจจะทำโทนบ้านเป็นสีที่เป็นเลขที่เราอยากได้
ครับ นะครับอาจจะมีแบบว่าอ่ามีกระถาง หก อันแสดงถึงความเป็นเลขหกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มาช่วยทดแทนซึ่งบางทีการเปลี่ยนมันก็วุ่นวาย
เพราะบางคนเนี่ยเขาใช้เบอร์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว

เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวเลขอื่นๆเนี่ยเข้าไป support เขาในส่วนนั้น
ต้องไปทำเข็มกลัดเลขหกนะ เออแล้ว

ติดตลอดเวลาไงจะได้มีผัวไว
ถามแมนแบบนี้ดีกว่าฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอาชีพไหนที่ควรจะมองเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าเกิดมองเนี่ยเรามองลิงก์กับเศรษฐกิจที่กำลังจะเติบโต
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์นะครับ
หรือเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆนะครับ
เราสามารถหยิบองค์ประกอบเลขสี่กับเลขเก้ามาใช้ได้

และอย่างที่บอกว่าธุรกิจปีหน้าเนี่ยธุรกิจยานยนต์
ทำอะไรรถยนต์ทำเกี่ยวกับ รถยนต์ เครื่องจักรต่างอ่าอันนั้นจะดี
ก็หยิบองค์ประกอบเลขสามเข้ามาช่วยได้เหมือนกันนะครับ
หรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการบันเทิง

ตอนนี้มีการเปิดช่องนู่นนี่นั่นมากมายนะครับ

หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรกรรม
นะครับพืชผลอาหารคลีนต่างๆเนี่ย

กับความต้องการณปัจจุบันณตอนนั้นของเราก็ได้
สู้กับชุดเสื้อสบายและเท้าผ้าใบไม่ได้ถูกปะครับ
ทะแมงหรือการไปถึงจุดหมายปลายทางมันก็สู้กับชุดเสื้อสบายๆรองเท้าผ้าใบไม่ได้ถูกป่ะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยการที่ จะเลือกเบอร์สักเบอร์นึงเนี่ย อืมอืม

ถ้าเกิดเราจะทำตามความต้องการเนี่ย

การเงินสุขภาพครอบครัว

อ่าเสร็จปุ๊บพอถึงจุดหนึ่งเรามีความรักละ

เฮ้ยตอนนี้เราต้องการความมั่นคงในครอบครัว

ไม่ได้อยู่อันดับแรกเหมือนวันที่เดินมาขออย่างเงี้ย

อย่างเงี้ยสมมติกามตายด้านแล้ว

มีครับเขาเรียกว่าเลขช้างกระทืบโรงครับ

ก็คือเลข สามแปดสาม แปดสามแปด หรือ

โอ้โหมันก็กันทั้งวันเลย

เพราะฉะนั้นเลขตัวนี้มันจะเลขถึงความฮึกเหิมด้วย

เพราะในการที่เราใช้องค์ประกอบเลข
เลข สาม เลข เก้า เข้ามาสัมพันธ์เนี่ย

ปีหน้าอาชีพอะไรควรจะมีเลขอะไรอยู่ ใกล้กับตัวเองนะฮะ ครับ อืม ครับ
ก็อย่างที่แมนบอกไปก็คือเป็นเลขที่ผสมอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
หรือว่าเป็นเลขที่บ้านก็ได้ถูกไหม

เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์อะไรใหม่ ๆ ด้วย
อะไรอะ คือเดิมเนี่ยเรา คนเนี่ยรู้จักผมนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเลขเบอร์โทรศัพท์
หลายเรื่องนะครับไม่เฉพาะแค่เรื่องนี้

พอเริ่มมีคนเข้ามาหาเยอะเนี่ยเรามีการศึกษาต่อยอดไปเยอะ

รวมไปถึงการลิงก์เกี่ยวกับ การเปลี่ยนเบอร์
แต่ก่อนเนี่ยคนเข้ามาหาผมคนเดียวใช่ไหมครับตอนนี้คนคนนี้
ต้องมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือคนในองค์กร
เราสามารถเปลี่ยนเบอร์ให้มันมีความสมดุลหรือสอดคล้องกับทั้งระบบได้
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมีทีมด้วยครับก็คือเป็นห้าพยัคฆ์นักพยากรณ์ ฮะ
เพราะว่าหลายๆคนเดินเข้ามาหาผมนะครับที่ออฟฟิศบอกว่า
แมนช่วยดูลายมือให้หน่อยแมนช่วยดูฮวงจุ้ยให้หน่อย
ผมบอกว่าผมอะไม่มีความรู้ด้านนี้ ผมจะดิ่งเรื่องของตัวเลขอย่างเดียว
เพราะเนี่ยผมก็เลยต้องหาบุคลากรที่มีความ ชำนาญ ในแต่ละด้าน เป็น ทีมเวิร์กเรา
ใครจะมาบอกมาดู ลายมือ ป่ะ ตรงนี้อ่า ใช่ ครับคนนี้
ไปดูแบบอ่าฮวงจุ้ยไปดูคนนี้
เอาง่ายๆตอนนี้สามารถดูได้ทุกรูปแบบแล้ว
ใช่ครับผมก็คือครบทุกศาสตร์เลยครับ
ใครที่ชอบเกี่ยวกับสถิติหรือการพยากรณ์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้

แล้วก็สวยด้วยแต่งออฟฟิศสวยด้วย

มีครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ห้า หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ครับ เออ อ่านะครับ

อะไร หากมีปัญหาอะไร ก็โทรมาปรึกษาได้เลย อ่าใช่ครับ
ครับแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เฮงของทุกคนเลยแล้วกัน

คืนนี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณแมนการินมากเลยนะครับ

วันนี้ก็มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะฮะ

ทีมงานเลือกมาให้จากใจเลยนะครับ
เพราะว่าถือว่าเอ่อคุณแมนเนี่ยก็เป็นคนสำคัญสำหรับเราด้วย

ก็แทนคำขอบคุณฮะ เรามี กระเช้ามอบ ให้นี่ มา เลยโอ้โห

อย่าลืมส่งต่อความห่วงใยให้กับคนที่คุณรัก

แล้วหาโอกาสไปสวัสดีปีใหม่ด้วยตัวคุณเอง
ไปอวยพรไปแสดงความรักความห่วงใย
ผ่านของขวัญที่เราคัดสรรจากใจ
ก็ขอมอบให้นะฮะแทนความห่วงใยนะครับ
รับไปเลยฮะกระเช้าจากแบรั นด์ ขอบคุณนะครบ ขอบคุณ
ครับ อ่า นะฮะ

แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องไปให้ด้วยตัวเอง

มอบความรักห่วงใยต้องไปด้วยตัวเอง

เดี๋ยวกลับมาครับกับก๊อฟไม่ตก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
ยนต์ หมายเลขสี่เกี่ยวกับการเดินทางการเจรจาสถาบันการเงิน หมายเลขห้าเกี่ยวกับการเก็บเงิน เพิ่มความสุขุม รอบคอบ ให้ผู้ใหญ่เอ็นดู หมายเลขหกเหมาะกับคนทำงานศิลปะ เพิ่มเสน่ห์ หมายเลขเจ็ดเหมาะกับคนที่ต้องทำธุรกิจระยะยาว การเกษตร อสังหาริมทรัพย์ หมายเลขแปดช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์แปลกแหวกแนว หมายเลขเก้าช่วยเพิ่ม
ความคิดสร้างสรรค์เช่นกัน แต่เป็นการเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆค่ะ ภรรยาตามตำราในโบราณเนี่ยนะคะที่เป็นสิ่งการันตีว่าผู้หญิงคนนี้ดี คืออะไร เขาให้ถือว่าสามีเนี่ยมีความสำคัญดุจเทพเจ้า ที่น่าสนใจมากก็คือว่า ภรรยาจะต้องมี เมตตา ครับ แน่ แน่พูดภรรยามาจาก